ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรพูดถึงตาลิมหน่อยละกันค่ะ
คือถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ประกาศกรมอุตุมาบอกว่าคืออ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วก็จะสลายตัวต่อไป
เพราะเมื่อวานออกประกาศมาฉบับที่ สิบเก้า เป็นฉบับสุดท้าย
แต่อิทธิพลหรือผลกระทบเนี่ยบ้านเราหลายจังหวัดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เขาขึ้นฝั่งที่เวียดนามไงคุณแล้วมันอยู่ใกล้บ้านเราเลยแหละ
เราพาไปดูที่ภาคใต้ที่พังงาค่ะโอ้โหมันอึมครึมไปหมดเลยนะ
กลุ่มฝนก่อตัวจากในทะเลแล้วก็พัดเข้าหาฝั่งค่ะ
คลื่นเนี่ยสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะแล้วคุณผู้ชม
หน้าชายหาดนางทองอยู่ที่ตะกัวป่าของพังงาคุณดูสิ แรงมากฮะ
ใช่เจ้าหน้าที่เขาต้องออกประกาศเลยนะติดป้ายเตือนปักทงแดงตรงชายฝั่ง
ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดนี่เห็นไหมเป็นป้ายแบบนี้เลยค่ะครับ
แล้วผู้ว่าพังงาผู้ว่าเอกรัฐเนี่ยนะคะก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งแปดอำเภอของจังหวัดเนี่ยต้องเฝ้าระวังสถานการณ์
จุดที่เสี่ยงอันตรายต้องตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้าง
พวกป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่กลัวว่าเจอลมแรงๆมันจะหักโค่นมาค่ะ
แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของลมเรื่องของฝน
แล้วก็ดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณไหล่เขา
ที่ราบต่ำริมน้ำที่มันเป็นจุดที่เสี่ยงนะคะ
แล้วก็เตรียมพวกวัสดุอุปกรณ์
เกิดว่ามันเกิดแบบลมพายุไปพัดหลังคาบ้านชาวบ้าน
พ่วงกระเบื้องมุงหลังคาสังกษีตะปู

ทีนี้ไปต่อกันที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมคะ
ฝนนั้นมันตกหนักพายุลมแรงนะคะ
ก็เป็นเหตุให้ต้นมะม่วงอายุกว่าร้อยปีเลย
ขาดแล้วแบบหักเลยกลางลำต้นนะคะ
ลงมาขวางถนนสุขุมวิทย์ขาออกที่จะมุ่งหน้า

ใกล้กับโรงเรียนนะคะขลุงรัชดาค่ะ

ก็เป็นจังหวะที่มีผู้หญิงคนนึงนางสาวรัฐดาค่ะ
ขับรถกระบะมาบรรทุกถังน้ำดื่มผ่านมาพอดี
โอ้โหเธอถึงขั้นต้องหักหลบกระทันหัน

ถังน้ำดื่มที่ขนมาเนี่ยกระจายเกลื่อนเต็มไปหมดเลย

เจ้าที่พลเมืองดีก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายไอ้ต้นมะม่วงยักษ์

ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ค่ะ
นี่เราเป็นจังหวัดที่มีทะเลหมดเลยนะ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ใต้ไปแล้วตะวันออกไปแล้ว
ตะวันออกอีกสักจังหวัดก็คือที่ชนบุรีค่ะ
ชาวประมงในเขตพื้นที่ตำบลสมสารที่สัตหีบชนบุรีเนี่ยนะคะ

ใช่ คือเขาจอดทิ้งสมอหลบคลื่นลมมรสุมคุณ แต่เป็นภาพสวยงาม
เขาต้องหลบคลื่น ใช่แล้วอ่าวแสมสารอะ
คุณเคยไปใช่ไหมสวยอยู่แล้ว
แล้วนี่ตั้งแต่ตอนตรงหาดสีทองยาวไปจรดเขาวิหารหลวงพ่อดำค่ะ
กิโลอันนี้งดออกเรืองดเอาเรือออกทะเลทำประมงเพื่อความปลอดภัยนะคะ
มีทั้งเรือประมงแล้วก็เรือนำเที่ยวด้วยนะคุณ

ที่เวลาพาคนไปเกาะต่างหรือไปดำน้ำงดออกหมดเลย
แล้วเขาก็ลอยอยู่แบบนี้เอาจริงพอมองเป็นภาพมุมสูง
มันก็สวยดีเหมือนกันนะเพราะว่าทะเลนี่แบบเป็นสีฟ้า
ท้องฟ้าก็สีฟ้าครามแบบนี้ค่ะ

แต่ธรรมชาติไว้ใจไม่ได้นะคุณนะเห็นสีฟ้าแบบนี้
แต่ถ้าออกเรือไปปุ๊บฝนตกเลย